เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนที่คนพูดถึงกันเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานคอนเสิร์ตบิ๊กเมาเท่นที่เขาใหญ่

ไปดิฉันไปคือช่วงก่อนหน้านี้ไปบอกคือมันเป็นเทศกาลที่อากาศก็ดีหน้าหนาว
วงดนตรีดังไปรวมกันอยู่ที่นั่นหมดเลย
ก็เลยมีประชาชนร้องเรียนเข้าไป
ว่าเป็นการรวมตัวกันของคนจำนวนมากมันควรจัดเหรอ

บิ๊กเมาเท่นเนี่ยที่เขาใหญ่ปากช่องนครราชศรีมานะคะ
คนก็เลยร้องเรียนว่าคนที่ไปร่วมงาน
ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า บางคนไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะ ก็เลยอยากจะให้มีการตรวจสอบ นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานคอนเสิร์ต Big Mountain
มาประชุมด่วนนะคะเพราะว่าได้มีการรับเรื่องร้องเรียนไปเยอะ
เกี่ยวกับมาตรการควบคุมโควิดสิบเก้าที่การจัดงานนี้
ไม่ได้จำกัดจำนวนคนไม่ได้มีมาตรการที่เข้มงวด
เกี่ยวกับเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมเนื่องด้วยเป็นงานคอนเสิร์ต
มันอาจจะยืนห่างกันไม่ได้อะไรไม่ได้
พื้นที่มันมีจำกัดเนอะ ล่าสุดก็ที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรค
จังหวัดนครราชศรีมาเขามีมติสั่งยกเลิกคอนเสิร์ตบิ๊กเมาเทน
เขาใหญ่นะคะก็คือจัดแสดงกันไปแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้าย
คืนสุดท้ายก็เลยมีคำสั่งยกเลิกไปต่อมานายศักดิ์สิทธิ์
สกุลลิคเรศศรีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและตำรวจสภ.ปากช่อง
นำหนังสือคำสั่งปิดสถานที่จัดคอนเสิร์ตซึ่งสั่งปิดตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
จนถึงบ่ายสองโมงวันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะคือหนังสือนะคะไปยื่น
ผู้จัดงานก็มารับหนังสือแล้วก็มีการชี้แจงข้อกำหนดต่าง
ประเด็นก็คือการสั่งปิดเป็นการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบสอง
มาตรา สามสิบห้า วงเล็บหนึ่ง แห่งพรบโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
และข้อสองข้อเจ็ดวงเล็บหนึ่งและข้อสิบเอ็ดของข้อกำหนด
ตามความในมาตราเก้าของพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
เป็นกรณีเร่งด่วนค่ะเขาบอกว่าต้องสั่งปิดทันที
เพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยกลัวว่าจะเกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุข
ส่งผลกระทบต่อประชาชนน่ะนะคะก็เลยบอกว่ามีคำสั่งปิดมาแบบนี้
แต่ ผู้จัดงานยื่นอุทธรณ์คำสั่งนะคะ ยื่นอุทธรณ์คำสั่งไปยังคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
คณะกรรมการก็มีการพิจารณาเมื่อช่วงเย็นแต่ว่าล่าสุด
คณะกรรมการยืนยันในคำสั่งเดิมก็คือปิดค่ะค่ะ
ปิดสถานที่และยกเลิกการจัดงานคอนเสิร์ตนะคะในแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่ได้มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าไปร่วมงานนี้นะคะ
มันมีประเด็นเรื่องของผู้หญิงคนนึงอายุสี่สิบสามกับเพื่อนเนี่ยค่ะ
เจ็ดคนเดินทางจากสนามบินเชียงใหม่ไปดอนเมืองแล้วก็นั่งรถตู้ไปงานนี้
ไปพักในพื้นที่อำเภอปากช่องแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีอาการป่วย
แต่ประเด็นก็คือผู้หญิงคนนี้เขามีโรคประจำตัวคือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ทำให้เกิดอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจทำให้หายใจล้มเหลวต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาแต่ตรวจสอบแล้วผู้หญิงคนนี้
ไม่ได้เป็นโควิดสิบเก้านะคะค่ะรวมถึงเพื่อนและคนขับรถตู้
ก็ตรวจแล้วผลเป็นลบไม่มีใครป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
แต่ที่สั่งปิดก็คือเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน ค่ะทีนี้มันก็มีหลายความเห็นนะคะ
ว่าเรื่องนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า
มีการโยงเรื่องการเมืองเข้ามาด้วยนะคะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก่อน
เผื่อบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะบิ๊กเบาเท่นนี่มันคืออะไรเหรอ
มันยิ่งใหญ่ขนาดที่เราจะต้องเอามาอ่านในไทยรัฐนิวส์โชว์เลยไหม
คือ Big Mountain เนี่ยเป็นเทศกาลดนตรีที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเหมือน
Music Festival แรกที่จัดเลย
เขาจัดต่อเนื่องกันมาสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ซึ่งปีนี้ก็คือปีที่ สิบเอ็ด จัดขึ้น สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมที่
พื้นที่ที่เขาจัดเนี่ยพื้นที่มันประมาณสองร้อยยี่สิบสี่ไร่
ก็จุคนได้ห้าหมื่นคนตามจำนวนบัตรที่ขายไป
บัตรไม่ถูกนะบอกก่อนราคามันก็อัพขึ้นเรื่อยทุกปี
ซึ่งในงานเนี่ยจะมีเวทีอยู่หลายจุดกระจายกันไปเจ็ดเวทีด้วยกัน
เวทีหลักที่คนมักจะไปรวมตัวกันก็คือเวทีวัวกับเวทีชิงช้าสวรรค์นะคะ
ตรงนั้นจะเป็นเวทีใหญ่ที่ก็จะเป็นศิลปินเบอร์ต้นเบอร์ใหญ่
เขาก็จะไปขึ้นเวทีนั้นกันก็จะขึ้นช่วงประมาณสักสองสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
พวกวงหลักหลักอะนะคะ นี่ลักษณะแผนผังเป็นแบบนี้คุณผู้ชมดูตามแผนที่ได้
มีการโพสต์ภาพที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำจังหวัด
ลงพื้นที่ตรวจเช็คความปลอดภัยตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าแล้วนะ
และป่าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมผู้จัดงานเองเนี่ย
มีการ ตั้งจุดตรวจกวดขันมีการตั้งเต็นต์ห่างกันระยะหนึ่งเมตร
คุณต้องไปแลกบัตรแข็งก่อนก็ไปที่เต็นท์แลกบัตร
นี่ค่ะคือคลิปที่ปาเต็ดโพสต์เอาไว้สี่วันก่อนที่จะจัดงาน
บอกปลอดภัยแน่นอนถ้าใครไม่มั่นใจคืนค่าบัตรได้
เต้นว่าอย่างนั้นเลยนะซึ่งทีนี้อย่างที่บอกไงคะ
ว่าเอ๊ะมันแปลกนะแล้วทำไมไม่มาดูตั้งแต่วันแรกอะ
วันก่อนมาดูแล้วบอกผ่านวันแรกจัดไปก็เออจัดได้ดี
ทำไมถึงมาสั่งปิดในวันสุดท้ายแบบนี้หลายคนมีการโยงประเด็นเรื่องการเมือง
เพราะว่านักดนตรีนักร้องที่ไปร่วมกิจกรรมในงานคอนเสิร์ตนี้
เขาก็มีประเด็นเชื่อมโยงกับทางการเมือง
ใช่ค่ะก็มีประเด็นของศิลปินที่เคยออกมาคอเอาท์นี่
คือถ้าคุณผู้ชมดูก็จะเห็นว่าเป็นคนที่ไปดูคอนเสิร์ตแล้วศิลปินเนี่ยที่ยกมือขึ้นเนี่ยก็คือเขาชูสามนิ้ว
ก็อย่างเมื่อคืนเนี่ยมีวงไทยทศมิตรนะคะที่เขามีการร้องเพลงที่เขาจะร้องกันบ่อยๆอะ
จังหวะนี้ให้คนชูสามนิ้วกลางเวทีคอนเสิร์ต
นี่งานคอนเสิร์ตนะ คือเอาเป็ดเหลืองมาโยนเล่นกันอะไรแบบนี้
หลายคนก็เลยบอกว่ามันคือประเด็นการเมืองหรือเปล่าเบื้องลึกเบื้องหลังในการสั่งปิดครั้งนี้
เป็นเพราะว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกับการเมืองบางอย่าง
เขาก็พูดทำนองเหมือนกับว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงนะแต่พอมาวันนี้เนี่ย
รู้สึกแล้วแหละว่าเออมันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่านะคะ
ก็เขาก็เหมือนกับให้กำลังใจปาเต็ดให้กำลังใจทุกคนอะไรอย่างนี้
เจ้าของงานบอกเออเป็นกำลังใจนะตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจจริง
ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศ
คนก็นึกว่าจะยกเลิกไปแล้วยังคงจัดอยู่เพราะมีการยื่นอุทธรณ์ไปกับทางหน่วยงานราชการ
โพสต์ข้อความแล้วนะคะแจ้งบอกว่าจะยุติคอนเสิร์ตวันนี้สี่ทุ่มตรง
ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่หน่วยงานราชการขอร้องมา
ก็มีการขอโทษศิลปินทีมงานและคนดูทุกคนที่ตั้งใจจะมาเที่ยวชมคอนเสิร์ตนะคะ
ซึ่งก็มีการชี้แจงว่าคนดูสามารถมารับเงินคืนได้

ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา

ค่ะสวัสดีค่ะคุณอรัชพรแล้วก็สวัสดีคุณเขมสอนนะคะ
ขออนุญาตถอดหน้ากากออกก่อนนะคะ
เพื่อที่จะรายงานข่าวให้กับทางด้านของคุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ

ตอนนี้จะเป็นลักษณะของการนับถอยหลังแล้วแหละ
เพราะว่าหลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งเป็นเพจของงาน Big Mountain เนี่ยนะคะก็บอกว่าจะมีการยกเลิก
หรือว่ามีการยุติการแสดงในช่วงเวลาสี่ทุ่มแต่อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้
บริเวณด้านหลังนะคะก็ยังมีการแสดงอยู่แล้วก็บรรยากาศก็ยังคงมีการแสดงคอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่องนะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมบรรยากาศภายในงานในขณะนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ไปดูที่บริเวณด้านหลังนะคะที่
อ่าตอนนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะคะ
ตรงเนี้ยจะเป็นเวทีรำวงนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะเห็นได้ว่าทางด้านของ เวทีการแสดงก็ยังคงดำเนินการ
อย่างต่อเนื่องค่ะคุณเขมสอนแล้วก็คุณอรัชพรค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะ เริ่มเย็นแล้วนะคะ
แต่ว่าทางด้านของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังคงอยู่ในพื้นที่
ก็อย่างที่ภาพที่เห็นอยู่เดี๋ยวเราไปดูใกล้นะคะว่า
บรรยากาศนั้นทาง ตอนนี้เวทีที่ที่ฉันอยู่เนี่ย
ก็มีการประกาศนะคะว่าจะมีการยุติการแสดงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
แล้วก็ขอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยออกจากพื้นที่
แต่ว่าณขณะนี้ก็จะแสดงต่อไปเรื่อยก่อนนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่ามีทางด้านของนักท่องเที่ยวเนี่ย
มีการลุกขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ที่เราเห็นอยู่ไกลนั้นนะคะก็จะเป็นวัวตัวใหญ่
ต้องบอกย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่าตั้งแต่สังเกตการณ์มา
หลังจากที่เวลา สิบสี่นาฬิกาซึ่งท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดนครราชสีมา
มีคำสั่งให้ยุติการแสดงคอนเสิร์ตในวันนี้นะคะ
แต่ว่าเนื่องจากทางด้านของผู้จัดงานมีการนำมีการอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะคะ
ก่อนที่ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะมีคำสั่งค่ะ
ก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในพื้นที่จำนวนมากอยู่แล้วอยู่ก่อนแล้วนะคะ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากทยอยเดินทางออกนอกพื้นที่แล้วนะคะ
มาจากเวทีต่างๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
เมื่อออกไปถึงจุดที่เป็นบริเวณทางเข้า จะเป็นอย่างไรนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็มีกระแสข่าวเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
คุณเขมสอนแล้วก็คุณอรัชพรคะว่า ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเข้ามากดดัน บริเวณด้านหน้างาน
เพื่อที่จะให้ผู้จัดงานยกเลิกหรือว่ายุติการแสดงภายในคืนนี้นะคะ
แต่ดิฉันได้เดินไปดูเมื่อประมาณสักสิบห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามากดดันแต่อย่างใดนะคะ
แต่ขณะเดียวกันได้การสอบถามพนักงานที่อยู่บริเวณหน้าทางออกนะคะ
ให้ติดตามได้จากแฟนเพจนะคะที่จะมีการอัปเดตสถานการณ์ตลอดเวลา
นาฬิกาเนี่ยจะมีการยุติการขายเครื่องดื่ม
ภายในงานค่ะแล้วก็จะยุติการแสดงภายในสี่ทุ่มนะคะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินออกแล้ว
แต่อย่างที่บอกค่ะ ว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ ได้ค่ะ
ที่เข้ามาบริเวณภายในงานค่ะก็ต้องรอดูว่าณ
เวลานี้จะมีการเคลียร์คนออกจากพื้นที่ได้ประมาณกี่โมงค่ะคุณเขมสอนและคุณอรัชพรคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณวิมลวันนะคะ
คุณวิมวลและทีมข่าวของเรานะคะก็อยู่ตั้งแต่เนี่ยช่วงหัวค่ำยาว
เขามีการประกาศยุติแล้วก็กำลังทยอยเดินออกกัน
ใช่ค่ะสำหรับใครที่มีความประสงค์อยากจะขอคืนเงินนะคะ
สามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้เขาบอกว่าให้แจ้งความประสงค์ขอคืนเงิน
ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ พอตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว
เริ่มดำเนินการคืนเงินตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปนะคะ
ใครซื้อบัตรมาจากช่องทางไหนเนี่ยก็ไปตรวจสอบรายละเอียดได้นะคะ